ว่าเรื่องราวของการจัดงานรำลึกการจักไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกๆวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ
แล้วปีนี้ก็ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงแล้วนะคะ
ปกติแล้วจะต้องจัดงานขึ้นที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหม
แต่ปีนี้งานรำลึกการจากไปของแม่พึ่งจะต้องงดไปนะคะเพราะว่าโรคโควิดสิบเก้าระบาดนั่นเอง
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับหนึ่งในน้องสาวของแม่พึ่งก็คือพี่ไก่จันจวงดวงจันทร์ค่ะ
ช่วงที่งานทุกอย่างมันต้องหยุดชะงักลงไป
พี่ไก่ก็เลยตัดสินใจว่ามาทำหุ่นจำลองขนาดเล็กของแม่พึ่งพี่สาวผู้ล่วงลับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพนะอันนี้เป็นภาพหุ่นจำลองแม่พึ่งนะคะ
ที่พี่ไก่เนี่ยเขาทำขึ้นมานะคะ
พี่ไก่บอกว่าที่ตัวเองมาทำหุ่นของพี่สาวแบบนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้
คอนเสิร์ตหยุดหมดไงคะเรื่องของงานเนี่ยพี่ไก่เองเนี่ยก็เงียบเหงาไป
การทำหุ่นจำลองเนี่ยนอกจากจะเป็นการหารายได้ให้กับพี่ไก่ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้แล้ว
มันทำให้เธอคลายเครียดค่ะคุณ
แล้วเธอบอกว่ามันทำให้เธอมีความสุขเหมือนได้คุยกับพี่สาวของตัวเองระหว่างที่ทำหุ่นไปด้วยนะคะ
โดยเนี่ยคุณเห็นไหมหุ่นของแม่พึ่งจะมีชุดที่แตกต่างกันออกไป
เหมือนได้นั่งแต่งตัวตุ๊กตาแล้วก็คิดถึงพี่สาวไปด้วย
ต้องค่ะแล้วพี่ไก่เนี่ยเขาบอกว่าหุ่นจำลองของแม่พึ่งเนี่ยนะคะ
เสื้อผ้าอะไรแบบนี้คือเธอพยายามวาดหน้าให้เหมือนกับพี่สาวมากที่สุด
ก่อนจะมีการขึ้นหุ่นแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องระลึกถึงพี่สาวด้วย
แล้วก็เอาใจช่วยด้วยคือให้พี่สาวเอาใจช่วยกับเธอด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้งานแต่ละชิ้นที่เธอทำราบรื่นสวยงามนะคะ
ทำแต่ละตัวก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์เลยนะคุณผู้ชม
อย่างเสื้อผ้าเครื่องประดับทุกอย่างนี่สั่งทำขึ้นมาใหม่เลย
แล้วทุกอย่างเป็นของจริงนะคะไม่ใช่ของจำลองแบบตุ๊กตา
ทำขึ้นมาใหม่ทุกตัวเวลาใครติดต่อมาว่าอยากจะซื้ออยากจะได้
เธอก็ต้องถามที่มาที่ไปลูกค้าด้วยนะเพราะว่าอยากให้กับคนที่เป็นแฟนของแม่พึ่งจริง
ไม่ใช่ซื้อไปเป็นของเล่นนะพี่ไก่ย้ำบอกว่าเวลาซื้อไปเนี่ยก็ไม่
ต้องจุดทูปขอนู่นขอนี่จะมาขอเลขอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคะ
พี่สาวเนี่ยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่คนที่ได้ไปอยากให้นึกถึง
ระลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ว่าเป็นแบบอย่างของคนสู้ชีวิต
ส่วนผลพลอยได้เรื่องที่มีคนซื้อไปแล้วค้าขายดีอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะ
แต่พี่ไก่บอกว่าคือเวลาจะทำอะไรแบบนี้ชอบมีคนดราม่าบอกว่ามาหากินกับพี่สาวที่แบบล่วงลับไปแล้วหรือเปล่า
จริงแล้วเนี่ยคือพี่ไก่ก็บอกว่าไม่ได้มาหากินเพราะว่าเงินทั้งหมดที่ลงทุนหรือทำไปก็เป็นเงินส่วนตัวของพี่ไก่
เป็นการทำเพื่อระลึกถึงพี่สาวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจอยากจะจับจองแล้วก็เป็นแฟนคลับของแม่พึ่งจริง
ก็ติดต่อไปหาพี่ไก่ได้แต่ดิฉันว่ามันสวยนะ